เหนือใต้ออกตก
จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร ที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา

ตื่นตาเปิดใจแล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โหไทยแลนด์
และตอนนี้คุณอยู่กับใบตองรัชตะวันโภชนุกูลค่ะ
สวัสดีครับ
บ้านโนนสวรรค์ตำบลท่าลี่อำเภอกุมภาวาปี จังหวัดอุดรธานี
เมืองที่เป็นประตูสู่แดนอีสานเหนือ
หลากหลายด้วยความเชื่อและศรัทธาของผู้คน

หรือดินแดนแห่งตำนานพญานาค

ใช่ว่าจะมีแต่เรื่องของความเชื่อและความศรัทธาเท่านั้นนะคะ
แต่ว่าที่จังหวัดอุดรธานีนั้นยังมีแหล่งอันซีนสวย
ชวนให้เราไปถ่ายรูปอีกเยอะเลยล่ะค่ะ

บ้านนวลสวรรค์อำเภอกุมภาวะปีค่ะ
บ้านโนนสวรรค์ตำบลท่าลี่
ชุมชนเกษตรกรรมเล็กที่เงียบสงบบนที่ราบสูงแห่งนี้
ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนักสำหรับนักเดินทาง
แต่ตอนนี้พวกเขาค่อยเปิดตัวสู่โลกภายนอก
แหล่งท่องเที่ยวอันซีนน้องใหม่ที่ไม่เหมือนใคร
จะเป็นยังไงตามใบตองไปกันค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่วงเวียนนะคะ ค่ะ
ที่วงเวียนเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนการท่องเที่ยวสะพานหินเชิงอนุรักษ์
พูดถึงการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นี่น่าสนใจมากเลย
สถานที่ที่เราจะไปเที่ยวกันเป็นแหล่งอันซีน้องใหม่ของอุดรธานีคืออะไรคะ

สะพานหิน สะพานหินเกิดขึ้นจากธรรมชาติ อ๋อ ที่อยู่บนภูเขาจ้ะ มื้อนี้สิพาน้องไปตองไปเที่ยว ค่ะ
ว้าวจะไปเที่ยวสะพานหินกันแล้วก็อยู่บนภูเขาด้วยแปลว่าเราต้องขึ้นเขาไปเหรอคะ

จ้ะก็สิลำบากจักหน่อย แต่ว่าก็ไปได้
แล้วเราจะเดินทางไปยังไงอะคะพี่วงเวียน
ก็มีบริการของกลุ่มก็มีรถซาเล้ง

รถกระบะก็คือเราสามารถเดินทางขึ้นไปท่องเที่ยวบนสะพานหินได้
ถ้าอย่างนั้นใบตองพร้อมแล้วพี่วงเวียนพาไปเลยนะคะ

ด้วยความเป็นแหล่งท่องเที่ยวน้องใหม่ก็ต้องอาศัยความสมบุกสมบัน
และการเดินทางที่เหมาะกับสายลุยสักหน่อยค่ะ
กับการเดินทางด้วยรถซาเล้งหรือรถกระบะ
ขึ้นเขาลงเขาผ่านเส้นทางที่เรียกว่าเป็นทางเกวียนหรือทางน้ำไหล
มากกว่าจะเรียกถนนซะอีกค่ะ
แต่นั่งรถไม่นานก็ถึงแล้วค่ะ
อันซีนที่แรกของบ้านโนนสวรรค์จะเป็นยังไงตามไปชมกันเลย
โอเค thank you ถึงแล้วค่ะ

เดี๋ยวนะคะนี่คือมีโชเฟอร์กิติมศักดิ์

แฟนพี่วงเวียนนั่นเองแหม
ที่พาน้องใบตองไป สะพานหินค่ะ ค่ะ

เดินเข้าไปอีกร้อยเมตรหลังจากที่เรานั่งรถเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ

ไปค่ะ
ลงรถแล้วก็ต้องอาศัยแรงเดินต่ออีกนิดค่ะ
ย้ำนะคะว่านิดเดียวจริง
ระยะทางสั้นเดินไม่ยากอะไร

กับความมหัศจรรย์ของธรรมชาติแบบนี้
ว้าวนี่ค่ะสะพานหินท่าลี่อันซีนอุดรธานีค่ะ
นี่ค่ะ
สวยมากเลยค่ะพี่วงเวียน

แต่ว่าใบตองอยากรู้ว่าสะพานหินท่าลี่ที่อุดรเนี่ย
เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวมานานแค่ไหนแล้วคะ
เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวมาสามปีค่ะ

สะพานหินเกิดจากธรรม

สะพานหินเกิดถึงจากธรรมชาติ
สันนิษฐานว่าเกิดมาเมื่อหกสิบ

ให้น้องชาย

สะพานหินเกิดถึงจากธรรมชาติ

ที่มีความยาวที่สุดในประเทศ

โอ้โหไทย
แลนด์
อีกหนึ่งความมหั

ตัวเมีย ก็คือ

ตัวผู้นี้จะมีทั้งขนาดที่สั้น

ใครไปเที่ยวก็ต้องปฏิ

ท่าลี่แห่งนี้ยังมีที่ไหนอีกบ้างคะมีอยู่

สะพานหินทาลีตัวผู้ที่มีจุดสังเกตที่ก้อนหินสองก้อนที่บริเวณสะพานนี่แหละค่ะ
ผาหินตั้ง เดินทางต่อกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ จ้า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
ท่าลี่เองหรืออำเภอกุมภาวะปี
มองไปไกลๆก็จะเห็นภูฝอยลม
ถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวที่สะพานหินแล้ว

โอ้ตรงนี้คืออะไรคะ
ตรงนี้เขาเรียกหินงามสามจังหวัด

เป็นเขตแบ่งแบ่งแดนกันสามจังหวัดอยู่ตรง

มันจะเป็นเส้นแบ่งระหว่างสามจังหวัด

ตรงนี้ก็เอิ้นขอนแก่น

กาลสินขอนแก่นและอุดร

เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ติดต่อกันทั้งหมดเลยค่ะ

เดินไปเที่ยวที่กรสินแล้วก็ไปเที่ยวที่ขอนแก่นได้

เย้ ถึงขอนแก่นแล้ว
แล้วไปกาลสินทางไหนล่ะทีนี้
กลับทางเดิมค่ะต้องผ่านอุดร

ก็เป็นจุดแวะพักกลางเขา
ที่เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
ที่ทำให้ลานหินขนาดกว้างบริเวณนี้
แตกออกเป็นช่องเป็นรอย
ผ่าแยกกันออกเป็นสามก้อน

ยังเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อไปยังจังหวัดขอนแก่น

แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อคะ

ผาหินตั้งเป็นอีกหนึ่งจุดที่พลาดไม่ได้เลย

ตรงนี้เป็นจุดชมวิวจุดที่สี่แล้วใช่ไหมคะ

ทำไมถึงต้องเป็นผาหินตั้งอะคะ

ก็เลยเป็นตะปุ่มตะป่ำให้เขาเห็นอยู่นี่แหละค่ะ
เป็นหินที่ตั้งอยู่นี่ค่ะ
เป็นหินที่ตั้งอยู่บนนี้ตามธรรมชาติ
อันซีนที่สุดท้ายของบ้านนนสวรรค์
ก็คือที่ผาหินตั้งนี่แหละค่ะ
เป็นลานหินขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยก้อนหินรูปร่างหน้าตาแปลกประหลาด
ที่เกิดจากการกัดซะของสายน้ำ
ซัดเอาหินกรวดผ่านไปตามเส้นทางนี้
ทำให้เกิดการกัดซ้อพื้นผิว
ก้อนหินบริเวณนี้ค่อยถูกสลักสลาว
จนเกิดเป็นรูปทรงพิเศษต่างขึ้นมา
ผาหินตั้ง เย้
แหล่งท่องเที่ยวแบบนี้เขาเรียกว่าเป็น
แหล่งท่องเที่ยวทางธรณีวิทยา
ที่ทำให้เราได้ศึกษาเรียนรู้วิวัฒนาการ
การเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ
เป็นความอันซีนที่หาได้น้อยมากในเมืองไทย
แต่มีที่นี่ บ้านโนนสวรรค์ตำบลท่าลี่ค่ะ
มาท่าลี่แล้วบางคนคิดว่าอาจจะเป็นตำบลเล็กเมืองเล็กที่เหมือนจะไม่มีอะไร
แต่ว่ามาถึงแล้วคุณจะได้พบกับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่เป็นอันซีนไทยแลนด์สวยแบบนี้ค่ะ

ชม Unseen Thailand น้องใหม่กันไปแล้ว
แต่ตำบลท่าลี่ยังมีของดีอีกเยอะค่ะ

และอันซีนไม่แพ้ใคร

รอชมกันสักครู่ค่ะ